โดยเฉพาะขโมยที่มาขโมยรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
มีหญิงสาวคนนึงเธอจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ที่หน้าหอพัก

ค่ะ เดินเข้าไปข้างหน้าผา
หนึ่งศูนย์หกอะแล้วนะ เออใส่หมวกกันน็อกนะ
นี้นะคะนี่แหละเงาดำเนี่ย
เขากำลังเดินไปที่บริเวณที่จอดจักรยานยนต์

อยู่ในพื้นที่หมู่สองตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
นี่ค่ะคุณแล้วจากนั้นบุคคลในภาพทำการยกล้อหน้ารถจักรยานคันหนึ่งแล้วก็ไปถีบไป
ถีบไปที่คอรถแล้วก็เข็นออกไปทางประตู
ใช้เวลาที่เราดูกันเนี่ยหนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะ
หนึ่งนาทีเข็นตัวรถไปเอง

เพราะว่ามีผู้เสียหายมาร้องเรียนนะคะ
นางสาวสลิสาเปลี่ยนสีอายุ ยี่สิบสอง ปี เธอเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
เธอบอกว่าตัวเธอขี่รถจักรยานยนต์
หมายเลขทะเบียนสองกไก่ต่อเต่าสามเจ็ดสามเก้าชนบุรี

มาจอดเอาไว้ที่หลังหอพักเนี่ยตอนเลิกงานอืม
ประมาณสักสองทุ่มได้ค่ะของวันที่สามกุมภาพันธ์
และตอนช่วงเช้าหกโมงยี่สิบนาที
ตัวเธอลงมาที่ลานจอดรถแล้ว
แต่ทำไมไม่เจอรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
จากนั้นเธอก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดหน่อย
ปรากฏว่าอ้าวโถเอ้ยรถจักรยานยนต์ของเธอเนี่ยถูกขโมยไปค่ะ
ล่าสุดนะคะยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลยนะคะ

เผื่อนะคะว่าจะมีพลเมืองดีพบเห็นคนร้ายหรือว่าบุคคลในภาพ
รวมไปถึงพบเห็นเบาะแสเรื่องของรถมอเตอร์ไซค
ก็แจ้งได้เพราะว่าตอนนี้ผู้เสียหายบอกว่า
เธอลำบากมากเลยเพราะว่าไม่มีรถใช้ในการเดินทางไปทำงาน
ตอนนี้ก็ต้องเก็บเงินเพื่อจะไปดาวน์รถใหม่อีก
โอ้น่าเห็นใจ คือทำยังไงอะคือมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ขโมย
ไปมันไม่ได้คืนเพราะบางทีเอาไปแยกชิ้นส่วนแล้ว
ขายไปแล้วหรือสวมทะเบียนไปแล้วนึกออกไหมแล้วคันเก่า
เพิ่งจะผ่อนหมดไปในราคาแปดหมื่นห้าพันบาท
น่าเห็นใจ น่าเห็นใจมากแล้วเธอบอกว่าอยากจะฝากถึงคนร้ายเลยนะ
เป็นไปได้นะเอามาคืนเถอะแล้วไปหางานทำ
ไม่อยากให้มาขมงขโมยของกันแบบนี้เลยอะเพราะว่าตอนเนี้ย
เงินมันหายาก โดนพิษโควิดก็ว่าแย่แล้ว ยังมาถูกขโมยรถ ค่ะ ใช่
เหมือนกับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยเธอรู้สึกเสียใจมาก
ยังไงบอกเลยนะใครที่พบเห็นเบาะแสตามที่เราแจ้งไป
หมายเลขทะเบียนสองกไก่ต่อเต่าสามเจ็ดสามเก้าชนบุรี
แจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะช่วยกันเป็นหูเป็นตาหน่อย
ขโมยจะได้ไม่ชะล่าใจและทำแบบนี้อีก
เพราะตอนนี้ไม่รู้นะว่าไปขโมยที่อื่นอีกหรือเปล่า
ใช้เวลาก่อเหตุหนึ่งนาที
ต้องอาศัยเบาะแสนะคะจากผู้ที่ทราบข้อมูลช่วยแจ้งตำรวจด้วย